ก็อย่างที่หลายคนชอบพูดไว้นะคะว่ากรรมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันติดจรวดมันไม่ต้องรอชาติหน้าชาติไหนมันมาชาตินี้แหละค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งหึงหวงเมียนะคะคือเมียเนี่ยจ้างช่างมามาทำเฟอร์นิเจอร์ต่อเติมเนี่ยเตียงต่อเติมตู้ที่บ้าน
แล้วปรากฏว่าไม่รู้อีท่าไหนเหมือนกันหึงเมียกับช่างบุกเข้ามาในห้องจะเปิดประตูเข้าไปเปิดไม่ได้ห้องมันล็อกอยู่
โอ้โหยิงรัวเข้าไปเลยอะค่ะแล้วพอเปิดประตูเข้าไปได้เมียตกใจเมียมาเปิดประตูใช่ไหม
โค้งอาการสาหัสอยู่ตอนนี้ตำรวจอายัดตัวที่โรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจสพเมืองศรีสะเกดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบลงพื้นที่มาตรวจสอบเลย
ที่พักเนี่ยเป็นบ้านพักอยู่ในตำบลน้ำคำค่ะ

ผู้ตายคือนางสาวเฟรีดาบี้ศรีจำปาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
เธอถูกยิงเข้าที่หน้าที่แขนที่ขาหน้าอกแล้วก็แผ่นหลังเจ็ดนัดเต็ม
คนก่อเหตุคือทางซ้ายมือนี่แหละค่ะ
ธนาวุฒิล่าธรรมวัยสามสิบสองปีสามีของเธอเองนะคะ
เบื้องต้นขี่บิ๊กไบท์หนีไปแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุ
หลักฐานในห้องที่เจอเป็นปลอกกระสุนปืนเก้ามมเกลื่อนทั่วบ้านกว่าสิบปลอก
ร่องรอยประตูห้องนอนถูกยิงพังเสียหาย
เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานเอาไว้หมดแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่แปดก็คือเมื่อวานนี้
คุยกับแม่ของผู้ตายนะคะหรือว่าแม่ยายคนก่อเหตุ
บอกว่าลูกเขยกับลูกสาวก็คือเป็นสามีภรรยากัน
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตเพิ่งสองขวบคนเล็กเพิ่งแปดเดือนนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอด
จนกระทั่งวันเกิดเหตุมีช่างเฟอร์นิเจอร์สองคนเอาเตียงกับตู้มาส่งที่บ้าน
กำลังทำการติดตั้งอยู่ในห้องนอนเลย
ลูกเขยขี่บิ๊กไบท์มาจอดหน้าบ้านเดินปรีไปที่ประตูห้องนอน
แต่เปิดไม่ได้เพราะมันล็อก ก็วิ่งอ้อมไปด้านหลัง
จะไปเปิดประตูห้องอีกฝั่งนึง ภรรยาก็ล็อกเอาไว้อีก
ฝ่ายสามีก็เลยเอาปืนพกสั้นแบบแมกกาซีนยิงเข้าไปที่ล็อกประตู
แล้วก็พังประตู จากนั้นก็เอาปืนเนี่ยกระหน่ำยิงที่หัว
แล้วก็ตามร่างกายของเมียตัวเองจนเขาล้มลงตายคาที่
ส่วนช่างเฟอร์นิเจอร์สองคนที่กำลังติดตั้งตู้ติดตั้งเตียงอยู่อะค่ะ
วิ่งตะเลิศหนีตายตั้งแต่ฝ่ายสามียิงประตูแล้วพังเข้ามาแล้วอะค่ะ
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จอย่างที่บอก สามีขี่บิ๊กไบท์หนีไป
แต่ด้วยความซิ่งหนีเร็วนะคะก็ไปแหกโค้ง
คว่ำอาการบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
มีญาติเนี่ยขับรถผ่านมาพอดีก็เลยรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
รู้ตัวคนรู้ตัวคนยิงอยู่ปะครับ ใครเป็นคนยิงเนาะ เป็นอะไรกับเขา รู้ค่ะ บักอ้อมค่ะ เป็นลูกเขยค่ะ อืมคนที่เสียชีวิตนี่เป็น เขามีปัญหาอะไรกันไหมครับ เป็นลูกสาวค่ะ มีแต่การหึงหวงเลยค่ะ อ๋อเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน
ทีมข่าวเราได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังนึงนะคะ
จะเห็นว่าธนาวุฒิคนเกาะเหตุเนี่ย
ดูนะคะขี่บิ๊กไบท์ผ่านหน้าบ้านไปแบบเร็วจีเลย

เรียกคำว่าฝุ่นตลบได้เลยอะ
คือไปเร็วมากอะค่ะ นี่ถึงขนาดเขาวิ่งไปดูกันนี่คือแสดงว่าล้มแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพราะมันคือเฟี้ยวไปปุ๊บโครมปั๊บเลยนะคะ ซิ่งขนาดนั้นคุณผู้ชมลองดูอีกทีหนึ่งนะ
นี่แล้วคนในบ้านวิ่งออกไปดูเลย ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดอีกมุมค่ะ
จับภาพตอนบิ๊กไบท์แหกโค้งล้มคว่ำไว้ได้เลยคุณผู้ชมไปดูนี่มุมนี้ดูนะคะ
นั่นเห็นไหมถลายชนต้นไม้ชนอะไรคือถลายไปไกลมากเลยอะค่ะ
ชาวบ้านก็รีบวิ่งมาช่วยเหลือนะคะแล้วก็อย่างที่บอกญาติของคนเจ็บคนก่อเหตุ
จริงมันลอยมาตั้งแต่หน้าบ้านหลังนี้แล้วขอดูภาพเมื่อกี้อีกทีนึง
คือเหมือนมันเสียหลักตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเพราะล้อหลังลอยแล้วอะค่ะ
เนี่ยเห็นไหม ลอยมาแต่ไกลแล้วอะ อันนี้ภาพแบบซูมเลยนะแล้วก็ ใช่แล้วก็
มาคว่ำเนี่ยถลายชนเสาชนต้นไม้อยู่ตรงนี้ค่ะ หนักเลยนะคะเนี่ย โอ้โห
ญาติขับกระบะผ่านมาพอดีก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจตามอายัดตัวไว้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้คืออาการสาหัสอยู่ก็เลยต้องให้ทำการรักษาต่อก่อน
แล้วถ้าดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้ถ้าดูวงจรปิดอีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจะมีกระบะคันสีขาวที่เป็นของเพื่อนผู้ก่อเหตุอะ
นี่นี่คันนี้คันนี้ขับนำบิ๊กไบท์มานะคะ กระบะคันนี้แหละ
ขับนำมาตามกันมาผ่านในซอยเล็กก่อนจะทะลุไปยังถนนใหญ่ผ่านหน้าร้านค้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่คิดว่ากระบะคันนี้น่าจะเป็นคันที่พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่จุดที่บิ๊กไบท์คว่ำนะคะหน้าร้านทองปัญญาพาณิชย์
เป็นจุดที่วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นั่นแหละดูสภาพนะคะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าเศษชิ้นส่วนรถบิ๊กไบท์เนี่ยยังหล่นเกลือนอยู่เลยค่ะ
เสาปูนที่ขึงรั้วเหล็กก็ล้มระเนระนาดเสียหายมีร่องรอยต้นไม้ถูกบิ๊กไบท์ชนจนเปลือกเนี่ย
ฉีกออกมาเลยนี่ดูสภาพ นี่ค่ะ อืมหักหลาย ต้นเนาะเสาอะ
เสาน่ะกระเด็นขนาดนั้นอะเสาปูนนะคะ หักกระเด็นเลยอะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถพุ่งชนเสาปูนล้มเสียหายไปห้าต้น
เหล็กที่ขึงเอาไว้ก็พังยับเยิน
พอวิ่งไปดูคนเจ็บเพื่อจะไปช่วยเหลือเนี่ยก็มีกระบะคันหนึ่งขับผ่านมาดีบอกว่าเป็นญาติ
ครับ ก็เลยขับพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ช่วยกันไม่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมาเอาคนเจ็บไป
เราไปดูที่บ้านของผู้ตายนะคะทุกคนก็อยู่ในอาการโศกเศร้าค่ะ
แม่คนตายทำได้แค่อุ้มหลานตัวน้อยคนเล็กวัยแปดเดือน
แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่แบบนั้นนะคะ
แม่นั่งร้องไห้และโทษตัวเอง
บอกทำไมแม่ปกป้องลูกสาวแม่ไม่ได้
ด้านพ่อผู้ก่อเหตุนะคะจริงเขาก็ดองเป็นเครือญาติกันแล้วถูกแม่แต่งงานกันอะ
พ่อผู้ก่อเหตุก็มาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือลูกสะพ้ายของตัวเองนั่นแหละแล้วก็มาให้กำลังใจ
พ่อบอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกชายจะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้
รู้แค่ว่าเขากับเพื่อนขับกระบะไปขนย้ายของออกจากบ้านภรรยา
เพราะว่าถูกภรรยาบอกเลิกแล้วก็ไล่ออกจากบ้าน
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าลูกชายเขาจะทำแบบนี้
เบื้องต้นผู้ตายนับถือศาสนาอิสลามนะคะ
เขาก็มีการประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็ต้องฝังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามความเชื่อนะคะ
แน่นอนว่าญาติญาติก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
ก็เลยบอกว่าไม่สามารถที่จะให้สัมภาษณ์อะไรกับเราได้จริงๆ
ตำรวจสรุปปมเกิดเหตุเบื้องต้นนะคะ
ก็น่าจะเป็นความหึงหวงกลัวภรรยาไปมีผู้ชายคนใหม่

แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตอนนี้อายัดตัวรอดำเนินคดีอยู่ค่ะ